ร้อนระอุสุดเพจดังหลายเพจนะคะ

มาโพสต์ล้อเลียนนะคะบางคนยังมีการซื้อกระรงกะหรี่ปั๊บ

ไม่กล้าทานค่ะกลัวเสียงหาย
คุณผู้ชมไม่ใช่แค่มีการล้อเลียนเท่านั้นนะคะ
เหล่าคนในวงการบันเทิงเขาก็มีการติดแฮสแท็ก
เสียงสูงกันเป็นแถวเลย
จะมีใครบ้างแล้วว่ายังไงบ้างไปดูกันค่ะ
ก็คือวีรกรรมที่นักแสดงสาวปันปันสุทัศตา
ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องระบายอารมณ์
วะนักแสดงสาวรุ่นพี่ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
จนกลายเป็นวลีเด็ดติดเทรนด์ที่โลกโซเชียลกล่าวถึง
และพร้อมใจกันติดแฮสแท็กเสียงสูง
ที่มีที่มาจากข้อความเจ้าปัญหาของสาวปันนั่นเอง
และยังลามมาถึงคนบันเทิงด้วยกัน
ที่นำแฮชแท็กเสียงสูงมาใช้เป็นมุกขำๆอ่ำเรื่องของตัวเองด้วย
ดังเช่นคุณพ่อสุดเฟี้ยวเจเจตริน
ที่ออกมาตอบกลับกระแสดราม่า
ที่มีสมาชิกเว็บไซต์ชื่อดังตั้งกระทู้คุณแม่ปิ่นแต่งตัวเซ็กซี่
ไม่อายลูกชายทั้งสามคนบ้างเหรอ
คุณพ่อเจนเลยจัดภาพภรรยาสุดที่รักในบิกินี่ชุดเดิมอีกหนึ่งภาพ
พร้อมแคปชั่นชื่นชมแม่ก็คือแม่เซ็กซี่ระดับสิบ
พร้อมติดแฮชแท็กประชดเล็ก
แฮชแท็กเที่ยวทะเลเที่ยวเกาะต้องใส่แบบนี้ถ้ามีของ
แฮชแท็กเขาไม่ใส่แบบนี้เดินพารากอนกันนะ
แฮชแท็กเที่ยวทะเลเขาไม่ใส่ชุดวอร์มกันนะคะ
และที่ขาดไม่ได้คือแฮชแท็กไปค่ะเสียงสูง
รวมถึงรูปที่ตัวเองถอดเสื้อโชว์กล้าม
และบรรยายภาพว่ารูปนี้หนุ่มไม่ตูมคงไม่น่าเป็นกระทู้
แวกแวกไปค่ะ เสียงสูงสูงสูงสูงปรี๊ด
ด้านหนุ่มต้นธนสิทธิ์ก็โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มคชา

พร้อมระบุข้อความยินดีที่มีโอกาสได้ทำงานกับเพื่อนรัก
พร้อมติดแฮชแท็กดังเช่นเดียวกัน
ไม่ต่างกับนักแสดงสาววิกหมอชิดเพลงกวิตา
โพสต์ภาพยิ้มสู้กับวิกฤตรถติดสาหัสในวันศุกร์
พร้อมทิ้งท้ายให้กำลังใจตัวเองสู้ต่อไป